กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูเหตุยิงกันตายที่จังหวัดเชียงรายกันหน่อยนะคะ
มีผู้ชายเป็นชาวเขาเผ่ามูเซอร์นะคะ
คือเขาเลิกรากับอดีตภรรยาคนรักไปสักประมาณหกปีแล้ว
แล้วก็ในช่วงเทศกาลตรุษจีนก็คือช่วงนี้เข้าไปนั่งดื่มกิน
ฉลองเทศกาลตรุษจีนดื่มจนเมาได้ที่เลยค่ะ
แล้วนึกขึ้นได้ว่าเออเคยแค้นนะเคยแค้นอดีตภรรยาที่เลิกกันไปแล้วหกปี
ย้ำว่าหกปี อ๋อนึกได้ตอนนี้ หกปีนึกขึ้นได้ แค้นค่ะ
กลับไปบ้านค่ะไปสะพายปืนลูกซองมาเลยนะคะ
ไปบุกบ้านอดีตภรรยาค่ะ
พอไปไปเจอก็คือแม่ของสามีใหม่ของอดีตภรรยา
แล้วก็ไปเจออดีตภรรยาด้วยรัวปืนลูกซองที่สะพายไป
จนทั้งคู่เสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
หลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เป็นตำรวจสพแม่เจดีกับกู้ภัยอมรินใต้ตอบโต้ภัยพิบัติ

ตรวจสอบภายในห้องนอนพบศพนางอาดะแหนิอายุ หกสิบสาม ปีเป็นชาวเขาเผ่ามูเซอร์ค่ะ
หงายเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
ไปสักนิดหนึ่งภายในห้องน้ำหลังบ้านเนี่ยนะคะไปพบอีกศพหนึ่งค่ะ
ก็คือนางณอือจะจูอายุสามสิบแปดปีเป็นลูกสะพ้าย
ก็คือเป็นอดีตของผู้ต้องหาเป็นอดีตเมียของผู้ต้องหา
นอนเสียชีวิตอยู่ข้างกระมังซักผ้าสภาพศพคือถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
เข้าที่สะบักด้านหลังซ้ายทะลุหน้าท้องหนึ่งนัด
แล้วก็ถูกยิงด้วยปืนลูกซองอันเดิมใต้รักแร้ซ้ายอีกหนึ่งนัด
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบค่ะพบปลอกกระสุนปืนลูกซอง
ตกอยู่หน้าห้องน้ำสองปลอกแล้วก็หน้าบ้านอีกสามปลอก
ก็เลยรวบรวมไว้เป็นหลักฐานส่วนสองศพเนี่ยส่งไปชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลเวียงป่าเป้า ทีนี้ตำรวจก็พยายามไปสอบถาม
ญาติของผู้เสียชีวิตในที่สุดก็ทราบว่า
คนก่อเหตุเนี่ยก็คือนาย จูหมาป่าปะป่า
อายุสี่สิบเอ็ดปีนายจูหมาป่าเนี่ย
เป็นสามีเก่าของนางนะอือผู้เสียชีวิตที่เลิกรากันไป
ประมาณหกปีก่อนนะฮะซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ก่อเหตุไปนั่งดื่มเหล้าจนเมาค่ะ
นั่งดื่มเหล้าภายในงานเลี้ยงฉลองตรุษจีนของหมู่บ้าน
จากนั้นก็กลับไปบ้านไปเอาปืนลูกซองที่บ้านนะคะ
แล้วก็สะพายปืนลูกซองเดินไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ไปพบแม่ของสามีใหม่ของอดีตภรรยานอนอยู่ที่ห้อง
จึงถามหาอดีตภรรยาพอรู้ว่ากำลังขอดเกล็ดปลาอยู่ที่ห้องน้ำหลังบ้านนะคะ
จึงใช้ปืนลูกซองยิงเข้าไปที่แม่ของสามีใหม่ของอดีตภรรยาก่อน
คือแม่ของสามีใหม่เนี่ยสุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
หลังจากนั้นก็เดินตรงต่อไปไปที่ห้องน้ำเพื่อไปหาอดีตภรรยา
แล้วก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันนี่แหละค่ะยิงใส่นางจะอืออดีตภรรยาสองนัด
จนกระทั่งนางจะอือเสียชีวิตคาห้องน้ำ
ทีนี้ถามว่าสามีใหม่ของ นางจะอืออยู่ไหนสามีใหม่เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยู่ที่ห้องครัวนะคะ
ได้ยินเสียงปืนครั้งแรกตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงประทัด
ที่ชาวบ้านจุดในช่วงเทศกาลตรุษจีนตอนนัดแรกเนี่ยก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะคะ
แต่พอได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเป็นนัดที่สองที่บริเวณห้องน้ำ
ทีนี้เริ่มเอกใจแล้ววิ่งไปดูค่ะ
ไปพบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยถือปืนลูกซองยืนอยู่นะคะตนเองเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปยื้อแย่ง
แต่ก็สู้แรงของผู้ก่อเหตุไม่ไหว
สุดท้ายตัดสินใจวิ่งหนีเอาตัวรอด
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยก็สามารถหลบหนีไปได้เช่นกันนะคะ
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นตำรวจสันนิษฐานว่า
สาเหตุก็น่าจะมาจากความคับแค้นใจในอดีต
พอดื่มเหล้าเข้าไปจนเมา
น้ำเมามันไปสะกิดต่อมความจำว่า
อเคยแค้นนะสุดท้ายตัดสินใจค่ะ
ไปเอาปืนลูกซองแล้วก็กลับมาลงมือก่อเหตุดังกล่าว
ทีนี้ตำรวจบอกว่าตอนนี้สอบปากคำพยานไปแล้วสามปาก
และเตรียมรวบรวมหลักฐานขอสารอนุมัติออกหมายจับคนก่อเหตุต่อไปค่ะ